เวลาตีเนี่ยน้องเขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับดนตรีนะ

เห็นมาจากสีหน้าจากแววตาจากความรู้สึก

คุณชนะถามน้องบุ๋มไม่เหนื่อยครับ

ไหวตีทั้งวันยังไหวเลยบอกให้ โอ้โหน่ารักมาก

น้องบูมน่ารักมากเก่งมากเลย
เห็นไหมคุณผู้ชมเด็กไทยของเรามีความสามารถนะ

ได้ไปถูกในสิ่งที่เขาชอบ

อันนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องหมั่นสังเกต

ลูกนั้นชอบอะไรจะได้สนับสนุนให้ถูกทิศถูกทาง
ก็จะได้ชื่นชอบที่จะทำในสิ่งนั้นต่อไปเรื่อย
นี่คุณผู้ชมส่งมาผมรักตลอดข่าว

เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมเรื่องของไลน์นะครับ

เสนอไอเดียว่าเย็นนี้กินอะไรดี

เดี๋ยวเย็นนี้เราจะต้องไปหาอะไรลงท้องกัน

คุณมีเรื่องราวเรื่องราวแปลกความเชื่อมาฝากคุณผู้ชมอีก

เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของศาลกันหน่อย

แต่ว่าเป็นสารพระภูมิสารเจ้าที่

แต่ว่าที่จะรวบรวมมานี้

เพราะฉะนั้นไปติดตามกันหน่อยครับ

เรื่องราวของความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เป็นเรื่องที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านาน
คนก็จะไปกราบไหว้ขอพรกัน
ทั้งหมดนี้เนี่ยดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ
แต่มันจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
ถ้าไปเจอสารแปลกเหล่านี้

แต่ไม่ใช่สารที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ
เพราะนี่เป็นสารพระภูมิที่คาดว่า
สูงที่สุดในโลกเชียวนะ
อยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีนี่เองล่ะครับ
ตัวเรือนทำด้วยสแตนเล็ตอย่างดี
และเสาก็ทำด้วยเสาไฟฟ้าครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่า
ฝันว่ามีคนแก่แต่งกายนุ่งขาวห่มขาว
มาบอกว่าอยากอยู่บนที่สูง
ก็เลยเป็นเหตุให้จัดทำสารที่สูงที่สุด
สูงประมาณสิบเอ็ดเมตรเชียวนะ
ไปต่อกันที่ศาลต่อไปครับ
กับสารตายายที่เมืองทองธานี
ความแปลกของที่นี่เนี่ยก็คือ
ความเยอะของตุ๊กตาแก้บนนั่น

กองทัพม้าลายเรือนหมื่น
ที่ถูกนำมาวางเรียงรายเพื่อแก้บน
เยอะขนาดนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องการันตี
ว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงครับ

ทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ทางวัฒนธรรมรูปแบบใหม่สายความเชื่อมารวมตัว
ตายายเมืองทองธานีไปได้ทุกวันครับคนแถวนั้นการันตีความศักดิ์สิทธิ์ครับ
ปิดท้ายกันที่ศาลในตำนานกับศาลเจ้าแม่ทัพทิม
ผู้ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือสารประหลัดขิก
ใครกำลังอยากมีความรักอยากร่ำรวยอยากมีบุตร
ก้าวเท้าและเดินมาที่นี่ได้เลยล่ะครับบ้านปาร์คนายเลิศแห่งนี้ครับ
แต่ปัจจุบันครับก็ได้มีการเนรมิตปรับปรุงและย้ายพื้นที่แล้วล่ะครับ
ส่วนศิวลึงที่เคยมีอยู่มากมายก็ถูกฝังลงอยู่ในดินเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในการขอพรด้านความรักความร่ำรวยและการมีบุตร
เห็นได้จากดอกกุหลาบเครื่องสำอางเครื่องประดับที่ถูกถวายไว้บนศาลแห่งนี้
พอจะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าสมหวังจริงๆส่วนศิวลึงนั้นส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีลูกยาก
เขาก็จะมาขอพรกันที่นี่ล่ะครับสมหวังกันกี่รายกี่รายก็นำศิวลึงมาแก้บนกัน
แม่นไม่แม่นได้ไม่ได้ก็ดูจากจำนวนศิวลึงที่เคยมีตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเอาเองละกันครับ
แต่ละที่ก็มีความเชื่อมีความศักดิ์สิทธิ์แตกต่างกันขอพรแต่ละที่ก็ต้องรู้ว่าที่ไหนเหมาะกับการขอพรเรื่องอะไร
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับแต่ก็มีอยู่สารหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมสงสัยสงสัย
ที่บอกว่าสารที่สูงที่สุดในโลกแล้วเราจะขึ้นไปกราบไหว้เขายังไง
ไปจุดทูบให้กราบไหว้แบบน้ำดงน้ำแดงของไปบูชายังไงสูงขนาดนั้น ไหว้ข้างล่าง
คุณจะปีนเสาขึ้นไปไหม น้ำแดงหก รถหน้ารถตามหมด
ก็แปลกดีแปลกดี ดูไลน์คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะนะ
กินหมูสะเต๊ะกับข้าวต้มปลาอร่อยมากนะคะบางคนก็กินบะจ่างเย็นนี้
บางคนบอกว่าอยากไปกินข้าวกับน้องใบตอง น้องใบตองโอเคนะ ได้ได้
เป็นน้ำตกผาน้ำหยด เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสวยงามมากน้ำใสมากอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่เอง

คุณดูสิน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ย

ไปที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
เพชรบูรณ์คุณ เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรี
เขาว่ากันว่าที่นี่มีน้ำตกแห่งใหม่สวยงาม

เรียกว่าน้ำตกผาน้ำหยดนั่นเอง
ลักษณะของน้ำตกเป็นผาสูงชัน
มีน้ำไหลหยดลงมาสู่แม่น้ำเพชรบุรีอยู่ตลอดเวลา
เวลาน้ำที่ไหลลงมาตกลงมา
มันจะมีลักษณะคล้ายกับร่มหรือฉัด
คุณดูสิเห็นไหมแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยสวยงามแปลกหูแปลกตามาก
น้ำข้างล่างก็ใสสีเขียวมรกฏสะกดตาเลยนะคะ
ใครมาเห็นมาสัมผัสรับรองติดอกติดใจแน่นอน
ส่วนใครที่อยากจะเดินทางไปชมธรรมชาติแบบนี้
ไปกันได้เลยนะคะที่หมู่บ้านผาน้ำหยดตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายาง
ย้ำจังหวัดนะเพชรชบุรีนะคะอาจจะต้องจอดรถไว้
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
เพราะว่ามันก็จะต้องลัดเลาะเข้าไปนิดนึงแหละ
เวลาจะเข้าไปชมธรรมชาติอะไรแบบนี้นะจ๊ะ
แต่ว่าขอบอกว่าถ้าเข้าไปถึงแล้วคุณจะลืมความเหนื่อยล้าทันที

อยู่ในวรรณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี่แหละ
เอาล่ะเรื่องของไลน์วันนี้โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยให้ความร่วมมือเรา
นี่ไงเย็นนี้ต้มจืดหน่อไม้จีนกระดูกหมูครับ
ผมไม่ได้ทานมานาน มากแล้วนะ นานมาก เนาะ

ขนมจีนน้ำปลาเห็นไหม
แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาไตปลานิดหน่อย

หลายเมนูเลยค่ะทำให้เราหิวกันมาก

ก็เลยตอบสนองเราด้วยเมนูที่มันน่าสนใจกลับมามากมาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับทุกข้อความไลน์เลย

แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามเราได้ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนะ
ลอดข่าวนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์

ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ติดตามกันได้เหมือนเดิมนะครับกับตลอดข่าว
เช้านี้เจอกับเราสองคนสนุกสนานเหมือนเดิม

แล้วเดี๋ยวติดตามกันนะคะตลอดข่าวเช้านี้แปดโมงสี่สิบห้านาที

ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์แล้วต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ